บอกว่าที่ภูเก็ตมีคนสาดน้ำ
คือปกติเขาเล่นสาดน้ำกันนะสงกรานเนี่ย

เอาสีทาบ้านมาสาดใส่รถยนต์
ทำให้รถยนต์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหลายคัน
เขาได้รับความเสียหายเขาแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
ตอนนี้ตำรวจนะคะเข้าควบคุมตัวผู้ชายที่เอาสีทาบ้านมาสาดรถชาวบ้านได้แล้วนะคะ
เขารับสารภาพบอกว่าวันนั้นทำไปคึกขนองจริงและดื่มสุรา
ก็เลยเมานะคะ ใช่ค่ะ จับได้แล้วนะฮะ
รถของตัวเองได้รับความเสียหายจากการถูกสาดสีทาบ้านใส่
ระหว่างที่มาเล่นสงกรานในภูเก็ตจนรถได้รับความเสียหาย
จากรถเขาแล้วก็มีรถอีกหลายคันนะคะ
มีผู้เสียหายรวมทั้งหมดเก้ารายด้วยกัน
มาแจ้งความไว้กับทางตำรวจเรียบร้อยแล้วด้วย
เมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุคือนายพยักษ์สำเนียงใหม่อายุยี่สิบเก้าปี
เดินทางเข้ามามอบตัวค่ะที่โรงพักษาคูจังหวัดภูเก็ต
ผู้ก่อเหตุรับสารภาพบอกว่า
ใช้สีทาบ้านสาดใส่รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
ขณะที่ตัวเขาเองก็เล่นสงครานบริเวณใกล้กับโรงแรมพราวภูเก็ต
เมษายนที่ผ่านมาเขาทำไปจริงเขายอมรับ
ขณะที่ทำไปอยู่ในอาการมืนเมาและคึกขนองค่ะ

พร้อมขอโทษไปยังเจ้าของรถยนต์ที่ได้รับความเสียหาย
และชาวภูเก็ตที่ทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์นะคะ

ด้วยการทำความสะอาดรถของผู้เสียหาย
เพราะหากชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน
คงไม่สามารถทำได้เพราะมีตั้งเก้าคันแน่
และตัวเองเป็นเพียงช่างทาสีและรับจ้างทั่วไป

ก็เลยขอรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำได้อย่างเต็มที่

ด้านตำรวจแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์แก่นายพยักษ์